คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เข้าจับกลุ่ม
ขบวนการลักลอบยาเสพติดข้ามชาติซึ่งได้ผู้ต้องหาเนี่ยสี่คนนะคะ
แล้วก็ของกลางเป็นยาบ้านับแสนเม็ดเลยยาไอซ์อีกสิบกิโลกรัม
กำลังไปส่งมอบที่บิ๊กซีมหาชัยนะคะซึ่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดการปฏิบัติภารกิจของตำรวจในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณวิมลวันคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่า
เป็นการเข้าจับกลุ่มโดยละม่อมแล้วก็ผ่านไปโดยที่ไม่มีเรื่องของการยิงประทะ
ไม่มีเรื่องของการเสียชีวิตหรือว่าการเข้าไปจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ก็เป็นไปด้วยดีนั่นเองนะคะโดยจุดที่มีการเข้าจับกลุ่มในวันนี้ค่ะ
ก็เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะริมถนนพระรามสองย่าน
ผู้ต้องหาสี่คนนะคะซึ่งประกอบไปด้วย
นายชาญชัยดาศรีนายสุรวิทย์พิทักษ์นะคะ
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนอกจากนี้ยังจับกลุ่ม
นายสุวนันแฉะและนายอัสมีนยะแต่นะคะ
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสสี่คนนี้แบ่งหน้าที่กันทำ
โดยจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวที่เข้าจับกลุ่มเข้าบันทึกภาพในการจับกลุ่ม
ร่วมกับทางการปฏิบัติการของตำรวจในครั้งนี้นะคะสองคนแรกก็คืออ่า
มาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศลาวค่ะ
ซุกซ่อนยาเสพติดไว้ในรถแล้วก็จากนั้นนำรถคันนี้มาส่งให้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ต้องหาสองคนหลังค่ะเพื่อที่จะขับต่อไปยังภาคใต้ยาบ้าส่วนใหญ่
ส่วนหนึ่งนั้นนะคะจะถูกส่งไปจำหน่ายในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นจะถูกส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจากการสอบถามตำรวจบอกว่า
น่าจะมีการส่งไปยังประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะส่วนของกลางที่ยึดได้ในวันนี้นะคะ
เป็น ยาเสพติดซึ่งประกอบไปด้วยยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เม็ดนะคะ
ซุกซ่อนไว้อย่างดีค่ะโดยนำซุกซ่อนไว้ในช่องลับบริเวณถังน้ำมันนะคะ
แล้วก็บริเวณประตูด้านหลังหรือว่าประตูบริเวณกระบะนะคะ
ของรถกระบะนั่นเองค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เมตรนะคะ
ส่วนไอซ์จำนวนยี่สิบสามกิโลกรัมค่ะตำรวจก็อ่า
ทำการตรวจค้นอย่างละเอียดนะคะจนพบว่าไอซ์จำนวนนี้เนี่ย
ซุกซ่อนอยู่ในช่องลับซึ่งอยู่บริเวณล้อยางรถอะไหล่ของรถกระบะนะคะ
ซึ่งเป็นรถกระบะทะเบียนต่อเต่างองูแปดหกสองเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะ
การสอบถามพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์นะคะ
ท่านรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นสืบทราบมานะคะว่าจะมีการส่งยาเสพติด
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครจึงได้มีการติดตาม
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดซึ่งก็บางส่วนยังให้การภาคเศษนะคะ
บางส่วนนั้นให้การรับสารภาพแล้วบอกว่าทำหน้าที่ในการนำยาเสพติด
มาส่งให้ตามจุดตามคำสั่งเท่านั้นซึ่งยาเสพติดทั้งหมด
ส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้ก่อนที่จะส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
หากหลุดไปถึงมือเพื่อนบ้านได้ท่านบอกว่าจะมีมูลค่าถึงสิบเท่านั่นเองนะคะ
ทำให้การขนส่งยาเสพติดล็อตนี้เนี่ยมีการนำเอาขนยาไอซ์ถึง ยี่สิบสาม กิโลกรัม
แล้วก็ยาบ้าเพียงแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเมตรเท่านั้นค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เกาะติด
การปฏิบัติภารกิจของตำรวจในการเข้าจับกลุ่มในครั้งนี้ค่ะ